ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าน่าสะเทือนใจมาก
เพราะว่าตอนนี้หลายจังหวัดคืออยู่ในกรุงเทพ
อาจจะไม่มีเตียงรักษาหลายจังหวัดก็บอกว่า
งั้นก็กลับบ้านเถอะมารักษาที่บ้านก็ได้โควิดสิบเก้า
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสามปีนะครับเขาเป็นชาวบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
นี่เป็นภาพที่วันนี้เจ้าหน้าที่ต้องนำไปชาปนกิจทันที
เพราะเสียชีวิตจากการติดโควิด
คือติดโควิดเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพ
ก็ชวนครอบครัวบอกว่าขับรถกลับบ้านกันเถอะ
กลับไปที่อุดรธานีไปรักษาที่บ้านเรา
ท่านผู้ชมครับ ผู้ชายคนนี้ถูกนำไปฌาปนกิจ ที่เมนป่าช้าบ้านผือนอกทันทีเมื่อเช้าวันนี้นะครับ นัดหมายจะมารักษาตัวที่โรงพยาบาล
บ้านผือนะครับในปฏิบัติการนำลูกหลานอุดรธานีกลับบ้าน
แต่ยังไม่ทันถึงโรงพยาบาลบ้านผือที่อุดรธานีเสียชีวิตก่อน
ภรรยาบอกว่าสามีเป็นพนักงานขับรถให้กับผู้บริหารโรงงานแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ก่อนหน้านี้ติดโควิดก็กักตัวอยู่ระหว่างรอโรงพยาบาล
จนได้นัดเข้ารักษาที่โรงพยาบาลย่านพระรามสอง ครอบครัวเนี่ยมีแม่อยู่ด้วย
แม่ก็มีไข้แม่ยังไม่ได้ตรวจจนกระทั่งเย็นสิบแปดกรกฎาคม
สามีตัดสินใจชวนทุกคนในบ้านคือตัวสามีเองที่ติดโควิด
มีภรรยาด้วยมีคุณแม่ด้วยมีลูกอีกสองคน
บอกขับรถกลับบ้านกันเถอะ ค่ะ ไปปฏิบัติการ ลูกหลานอุดรธานีกลับบ้าน
ไปรักษาที่บ้านเรา ระหว่างทางทุกคนก็สวมชุด พี พี อี หมด
ภรรยาเป็นคนขับสามีไปนอนท้ายรถเลยนอนท้ายรถกระบะเลย
เพราะว่าติดโควิดนะฮะ สามีก็นอนมา ก็ขับรถกันมา
ไม่จอดพักที่ไหนเลยนะครับเพราะรู้ว่าต้องรีบเข้าโรงพยาบาล
มาถึงรอยต่อระหว่างจังหวัดนครราชศรีมากับขอนแก่น
ภรรยาบอกว่าเอ๊ะสามีเงียบเสียงไปแต่คิดว่าสงสัยเพลียหลับ
ค่ะ จนกระทั่งมาถึงโรงพยาบาลตอนตีสี่ยี่สิบห้านาที
ของวันที่สิบเก้ากรกฎาคมปรากฏว่าพอมาถึงไปปลุกสามีท้ายรถ
สามีเสียชีวิตไปแล้วฮะ สามีเสียชีวิตไปแล้ว
ก็ต้องนำไปชาปนกิจนะครับส่วนภรรยาแม่แล้วก็ลูกสองคน
ก็ถือว่าเสี่ยงสูงทางโรงพยาบาลก็นำไปตรวจให้นะครับ
พบว่าภรรยากับแม่ของผู้ชายคนนี้ติดโควิดเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลที่อุดรธานีลูกสองคนเนี่ย
ตรวจรอบแรกด้วยชุดรับผิดเทสไม่ติดเชื้อแต่ต้องกักตัว
ค่ะเพื่อรอการตรวจซ้ำนะครับโอ้โหนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าเศร้าจริงนะฮะ
ส่วนเรื่องนี้ก็น่าเศร้าเช่นเดียวกันมาดูเรื่องราวของลุงรินอายุห้าสิบเจ็ดนะคะ
ลุงติดเชื้อโควิดสิบเก้านอนรอคอยความช่วยเหลืออย่างเดียวดาย
ห้าวันดื่มแค่น้ำประทังชีวิตปัสสาวะอุจจาระบนที่นอนตรงนั้นเลยค่ะ
โอ้โห ต้องขอบคุณเพจเส้นได้มากมากที่ไปให้ความช่วยเหลือนะคะ
สภาพห้องของลุงรินเนี่ยนะคะเต็มไปด้วยอุจจาระเต็มไปด้วยปัสสาวะค่ะ
คือทางอาสาสมัครเส้นได้ที่เขาเคยติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วหายแล้วเนี่ยค่ะ
โอ้โหเขาน่ารักมากนะเขาอุ้มลุงรินเลยนะ นี่ค่ะอุ้มมาเลย
อุ้มมาจากชั้นสอง ทีมงานก็อาบน้ำให้ลุง
พอลุงได้อาบน้ำลุงก็เริ่มยิ้มแย้มได้มากขึ้น
เริ่มพูดคุยตอบโต้กันได้ ทีนี้ค่ะก็ได้มีการส่งต่อรักษานะคะ ครับ
ก็ได้รับความช่วยเหลือจากในแพทย์พรเทพนะคะก็สั่งการนำรถเอราวันและทีมงานมาช่วยดูแล
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลบุษราคำคาดว่าคุณลุงเนี่ยติดโควิดสิบเก้าจากการใช้ห้องน้ำรวม
เป็นห้องเช่าที่เป็นห้องน้ำรวมค่ะคุณผู้ชม
คาดว่าติดจากการใช้ห้องน้ำรวมเพราะว่าที่ห้องเช่าอันนี้
มีคนติดโควิด สิบเก้า หลายคน เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ให้คุยกับเจ้าของห้องเช่าที่ลุงรินเช่าอาศัยอยู่นะคะเป็นการคุยแบบวีดีโอคอลเพื่อความปลอดภัยนะคะ
นายคุณากรคงเสรีดำรงอายุยี่สิบเก้า ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าลุงรินเนี่ย
อยู่คนเดียวเลยค่ะจริงแล้วมีญาตินะคะมีลูกด้วย
แต่ทุกคนเขาอยู่ต่างจังหวัดกันหมดลุงรินขับแท็กซี่
ลุงมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับปอดต้องกินยารักษาตามอาการ
ที่ผ่านมาที่ตึกห้องเช่าที่ลุงรินอยู่เนี่ยในตึกเดียวกันมีคนติดโควิดสิบเก้า
หลายคนมาก ทางเจ้าของห้องเช่าบอกว่าผมยังติดเลย
ผมยังติดเลยแต่รักษาจนหายแล้วแต่ลุงรินเนี่ย
พอไปตรวจปุ๊บพอรู้ว่าติดเนี่ยค่ะก็กักตัวเองอยู่ในห้อง
คือสิบสองกรกฎาคมลุงรินไปตรวจนะคะก็ทางเจ้าของห้องเช่าบอกว่าก็ช่วยนะ
ก็เอาอาหารเอาน้ำไปแขวนให้หน้าห้องสิบหกกรกฎาคมรู้ผลยืนยันว่าติดโควิดสิบเก้า
แล้วลุงรินเนี่ยอาการหนัก จากที่เคยมารับข้าวรับน้ำที่แขวนหน้าห้องได้
ครับมารับเองไม่ได้แล้วอะคุณผู้ชมคือซุดหนักอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่า
อุจจาระปัสสาวะบนที่นอนของตัวเองนะคะคือลุงขยับไม่ได้เลย
ข้างตัวมีน้ำอยู่ขวดเดียว จิบน้ำไปเรื่อยห้าวันคุณผู้ชม
จิบน้ำจิบน้ำประทังชีวิตนะคะคือเจ้าของห้องเช่าบอกว่าหดหูใจมากนะ
ก็พยายามประสานทุกหน่วยงานให้มาช่วยเหลือลุงรินหน่อย
แต่เจ้าของห้องเช่าบอกว่าผมเองก็ไม่กล้าเข้าไปดูอาการลุง
เพราะกลัวว่าจะไปติดเชื้อแล้วเอาเชื้อไปแพร่ต่อให้คนในครอบครัวของผม
ก็เป็นห่วงลุงนะก็พยายามประสานขอความช่วยเหลือให้
สุดท้ายต้องขอบคุณเพจเส้นได้มากที่มาช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็ พอตาลินเนี่ยแกก็อยู่ที่นี่แหละอยู่ห้องเช่าห้องนึงหลังจากที่มีคนติดโควิดเข้ามาในตึก คนนึงเนี่ยก็คือ ก็เริ่มทยอยติดกันหมดเลยตั้งแต่ลูกจ้างร้านเกาเหลาด้วยที่เป็นต่างด้าวอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นก็ได้รับการรักษาหมดแล้ว ส่วนลุงลุงลินเนี่ย
เพิ่งมาติดทีหลังอาการแกก็เลยซุดตั้งแต่วันที่สิบสองเลย
ตั้งแต่ที่แกไปตรวจ แบบว่ามันที่ตามพื้นตามพื้นห้องเขาก็จะมีอุจจาระ
เศษอุจจาระเขาแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ย คือลุกคงจะลุกไม่ไหวแล้ว
แกก็ใส่กางเกงในตัวเดียวนอนอยู่แล้วพอเราไปตะโกนเรียกแกก็เหมือนกับว่าแบบ
จะพลิกกลับมาหาเราฟังเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาคงลุกขึ้นมาไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนแรกอะผมมาเห็นเขาแล้วมันหดหู่นะแต่ว่าคือ
พอได้เห็นปุ๊บมันมันหมดเวลามันมันหมดเวลาหดหูแล้ว
ตอนนี้มันต้องช่วยช่วยช่วยตัวเองอะ ต้องรีบติดต่อเขาเพื่อทำเวลาให้รถมารับเขาอย่างเงี้ย
เพราะว่าแบบ เหมือนกับว่าเขาไอ้ไวรัสเนี่ยมันจะเกาะกินเขา คือถ้าช้าก็จะตายเลยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะคะคือลุงรินก็ได้รับความช่วยเหลือแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลบุษราคำ
ตอนนี้อาการของคุณลุงยังไม่ค่อยดีขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะร่างกายก็ตอบสนองไม่ค่อยดีเท่าที่ควร
คุณหมอก็พยายามที่จะช่วยเหลือดูแลรักษาตามอาการนะคะ
ขอบคุณทางเพจเส้นได้และทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ไปช่วยคุณลุงด้วย